เปิดรายการมาเราเพิ่งคุยกันเรื่องนี้ไง
เหตุการณ์นี้นะขับรถจากกรุงเทพไปอ่างทองก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย
แล้วสุดท้ายเห็นป้ายเตือนนะแต่ไม่คิดว่าทางข้างหน้า
น้ำมันจะหนักขนาดนี้คิดว่าเป็นน้ำนองธรรมดา
สุดท้ายเอานู่นเป็นไงอะ
ถูกต้องก็เลยฝ่ามาไงแล้วนี่ฝ่ามาปั๊บเจอเรือตัดหน้า
ใจคอไม่ดีแล้ว หลังจากนั้นค่ะไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองเมื่อวานนี้นะ

รถคณิตจมน้ำอยู่ตรงถนนเส้นขุนอินป่างิ้ว
หลังวัดน้ำอาบค่ะที่อำเภอโพทองของอ่างทอง
โน่นรถที่ตามมาข้างหลังถูกลากอยู่นะคะ
เป็นรถ อเนกประสงค์ โอ้โหเดี๋ยวภาพนี้ได้มากเลย

พายเรือข้างหลังรถถูกลาก

เห็นทรงแบบนี้คือมันดูไม่ดีแล้ว
เพราะว่าฝ่ามาแล้วน้ำมันท่วมจนรถตาย

คือต้องให้แบบลากแล้วอะค่ะ

พี่เขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
พี่บอยอายุสี่สิบสองปีคนกรุงนั่นแหละ
เขาบอกว่าผมมาทำธุระกับเพื่อนในโพทอง

เอาที่ไหนได้พาไปตรงถนนที่น้ำท่วม
พี่บอยพี่บอยแล้วพี่ไม่สงสัยอะไรเลยเหรอ
พี่เห็นนะพี่เห็นว่ามีป้ายเตือน

พี่ก็กะลุยเลยสิลุยไปปั๊บ
จมน้ำเครื่องดับรถตายไปต่อไม่ได้ค่ะ
แห้งนี่ว่าเป็นน้ำนองธรรมดา
และเห็นป้ายเนี่ยโอเคมันบอกระวังข้างหน้าน้ำท่วม

เขาอยู่แถวนี้พอดีก็เลยมาช่วยลาก นี่โชคดีนะที่มีคนช่วยอยู่แถวนี้พอดี
ทีนี้กู้ภัยน่ะเขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้นะ
บางทีมันท่วมประมาณสักเมตรครึ่ง

ทีนี้พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่งั้นคราวหน้าติดป้ายอย่างเดียวไม่พอ
เอาอะไรมากั้นเลยได้ไหม จะได้รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย พอน้ำมันท่วม สูงอย่ามาเลย เออ ต้อง อย่างนั้นแหละอย่ามาเลย
บางทีเห็นป้ายแบบเอ๊ะมันจะสูงเท่าไหน สูงเท่าเออเท่าแข้งเท่าเข่า เออ
ของมาจะเดือนแล้วยังไม่จบ ยังมีเรื่องเล่าเรื่องเล่ายังไม่หมดฮะที่ผมกับดอมตกรถแล้วเราขับรถตามกันไปอะ
มันพาไปรถติดเขาไปกันไม่ติดมันพาพี่ไปรถติด

เรียบร้อยเลย จี พี ปาก